นี้ต้องตามความคืบหน้าต่อนะคะกรณีตำรวจสนดุสิต
ยิงเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมเสียชีวิตที่หน้าสอนอดุสิต
ในคืนวันปีใหม่อะนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะคนก่อเหตุเป็นตำรวจสอนอดุสิต
เจ้าของพื้นที่ก็คือสอนอดูสิตนี่แหละก่อนหน้านี้เคยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ไม่ได้ภาพมาลักษณะประมาณเนี้ยค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
เขาก็บอกว่าโอ้โหแล้วทางฝั่งผู้ก่อเหตุไม่เห็นมาแสดงความรับผิดชอบ
หรือว่ามาขอโทษมาแสดงความเสียใจอะไรเลย
โมงเช้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวของนายปิยพงศ์รุ่งวิทยากุลหรือแอลอายุยี่สิบสี่ปีเจ้าหน้าที่องค์การเภสัชกรรม
ที่ถูกสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคงหรือหมู่ริวอายุยี่สิบเก้าปี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสอนอดุสิตยิงเสียชีวิตที่หน้าสอนอดุสิต
ช่วงคืนวันขึ้นปีใหม่อะค่ะ ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นคนมารับหนังสือด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาหลังจากลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ครอบครัวไม่รู้ความเคลื่อนไหวทางคดีเลยว่าดำเนินการยังไงต่อ
ความคืบหน้าเป็นยังไง พนักงานสอบสวนก็เป็นตำรวจสอนอดุสิต
พื้นที่เดียวกันกับผู้ก่อเหตุ ก็บอกแค่ว่ายังทำสำนวนไม่เสร็จ
พอทวงถามถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตำรวจก็บอกว่าลืมเสียปลั๊กบ้าง
ไฟล์เสียบ้าง ไม่มีความชัดเจนอะไรเลย
ครอบครัวก็เลยรู้สึกไม่สบายใจกังวลใจว่าเอ๊ะมันไม่ตรงไปตรงมายังไงหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะมาขอความเป็นธรรมนะคะอยากจะมาขอความเป็นธรรมผ่าน
ตำรวจระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
แล้วก็ยิ่งล่าสุดพอรู้ว่าผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวไปอีกก็ยิ่งไม่สบายใจใหญ่ค่ะ แม่ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะรู้สึกว่าเหมือน มีความมั่นใจขึ้นมาว่าคดีน้องจะไม่เงียบจะ
ไม่หาย แต่ยังไงแม่ก็จะอดทนรอให้เป็นไปตาม ตาม ขั้นตอนทุกสิ่งอย่างค่ะท่านก็ได้พูดชัดเจนเนาะแม่ก็สบายใจขึ้นค่ะก็ยังไงขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่ช่วยติดตามแต่ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าแม่ก็จะมาขอร้องอีกทีนึง
แต่ณวันนี้แม่พอใจค่ะแม่อยากเจอผู้ต้องหาค่ะอยากให้เขามา
ตอนนี้แม่ก็ยังอยากพบเขาอยู่ฝากถึงนะคะ น้องริว ถ้าหนูยังพอนี่ก็ยังไงติดต่อหาแม่ได้
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตรงไปตรงมาไม่ช่วยเหลือผู้ก่อเหตุแน่นอน
ถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตามค่ะ
เรายืนยันนะครับว่าทุกอย่างเราให้ความเป็นธรรมแล้วก็ จะยืนยันว่าตำรวจจะทำคดีนี้ให้ดีที่สุด
ให้ให้ผู้เสียหายเนี่ยได้ได้คลายความกังวลตรงนี้ไม่ต้องกังวลไม่ไม่ต้องไปคิดว่าจะเป็นจะมาช่วยเหลือกันมันเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ เริ่มเกิดเหตุเนี่ยเราก็ได้เข้าสู่กระบวนการเลยนะครับ
ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหามีการนำตัวไปฝากขังเรียบร้อยนะครับ
คือคือการประกันตัวเนี่ยเป็นดุลพินิษฐ์ของศาลนะครับ
ตำรวจเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังนะครับ
การให้ประกันตัวเป็นอำนาจของศาล ศาลท่านพิจารณาแล้วท่านมีดุลพินิจท่านจะให้ประกันตัว
อันนี้ขึ้นอยู่กับท่านนะครับก็ตำรวจก็ทำไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างนะครับ
ไม่ต้องกังวลกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะได้รับการพิสูจน์ความผิด
มันไม่ใช่ว่าทำผิดวันนี้แล้วจะเข้าเรือนจำเลยมันต้องผ่านกระบวนการ
กระบวนการสอบสวนกระบวนการฟ้องกระบวนการอัยการนะครับ
ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแต่ยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครกล้าบิดเบี้ยวอยู่แล้วนะครับ

ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
เมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาที่วัดจันทร์สโมสรครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้ทำพิธีฌาปนกิจศพนายปิยพงศ์หรือนายแอลนะคะ
ก็มีเพื่อนที่ทำงานมีญาติมีคนรู้จักมาร่วมพิธีเยอะเลย

พอทุกคนได้เห็นหน้าของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายก็ร้องไห้กันแทบขาดใจนะคะ
โดยเฉพาะแฟนสาวค่ะคือร้องไห้จนเป็นลมเพื่อนต้องพยุงลงมาจากเมนนะคะ
นี่นะคะ คือความโศกเศร้าเสียใจของคนใกล้ชิดโดยเฉพาะแฟนสาวค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่จันเพ็ญก็บอกว่า
แม่ไม่คิดไม่ฝัน ว่าลูกชายจะถูกคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นตำรวจมายิงจนเสียชีวิต
แม่จะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะคะ ยังหวังว่าหมู่ริวผู้ก่อเหตุจะมาขอขมา
ถ้ามาเนี่ยแม่จะอโหสิกรรมให้เพราะไม่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อกัน
ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกฎหมายแต่แม่ จิตใจแม่แม่จะโหสิกรรม
แม่ก็ไม่อยากเป็นทุกข์ แต่ยังไงก็ต้องวอนเรื่องคดีความยังไงก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวแม่ด้วย
เพราะแม่ก็สูญเสียเสาหลักสูญเสียคนที่เป็นที่รัก
ถ้าดูอยู่นะคะครอบครัวคุณริว เห็นใจกันบ้างนะคะผิดถูกทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจ
ใครทำอะไรต้องรู้ดีอยู่กับใจค่ะ
ฝากวอนยังไงก็ติดต่อแม่ให้แม่สบายใจว่าเราจะไปเจอกันในชั้นศาลเนาะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขบวนการค่ะ
ไม่ไปได้ไหม ลูกไม่ไปได้ไหม
อยากบอกถ้าเป็นไปได้ไม่ไปได้
ไหม
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวกนกวัน
อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วยในงานฉลองปีใหม่
เธอก็บอกว่าเพื่อนของเธอไม่ได้มีปัญหากับผู้ก่อเหตุเลย
เข้าใจว่าทำไมต้องฆ่ากันแบบนี้
และเพื่อนของเธอเป็นคนดีพูดจาเพราะเสีย
ที่ต้องเสียเพื่อนดีไปค่ะ
อยากให้มันเป็นธรรมที่สุดอยากให้เขาไปสบาย

เอาง่ายเพื่อนคนอื่นอาจจะพูดคำแบบหยาบนะ

เจอผู้ใหญ่ที่ไหนที่สอนอมา
สอนอทุกครั้งเขาจะหวัดดีทุกครั้ง

รู้ว่าคนเรามันก็แก่เจ็บตายอะ
แต่ว่าเขาตายเร็วเกินไป
ไม่ควรใช่ เป็นแบบนี้ด้วย

ทางผู้ต้องหาตอนนี้ได้ประกันตัวอยู่นะ อ่า ใช่ค่ะอืม